สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะฝนที่ตกจากร่องฝนและมรสุมฝนประจำฤดูไม่น่ากลัวเท่ากับฝนที่เกิดจากการสลายตัวของพายุค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าที่แน่ประเทศไทยของเราได้รับผลกระทบนะคะ
จากการสลายตัวของพายุโกนเซินค่ะซึ่งตั้งชื่อโดยเวียดนามค่ะ
ซึ่งตอนนี้พายุลูกนี้นะคะคุณผู้ชมกำลังเกาะตัวอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ค่ะ
และมีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปยังเกาะไหหลำค่ะ
และหลังจากนั้นในช่วงวันที่ สิบหก ที่จะถึงนี้นะคะคุณผู้ชม พายุจะไปสลายตัวบริเวณประเทศเวียดนามค่ะ
ซึ่งการสลายตัวของพายุเนี่ยจะทำให้เซลล์ฝนย้อนกลับลงมาค่ะคุณผู้ชม
ที่ประเทศไทยของเราทำให้มีฝนปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคอีสานนะคะภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังให้ดีในขณะที่พายุจันทูค่ะ
ไม่มีส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในระยะนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องจับตาสภาพอากาศให้ดีค่ะในช่วงนี้
และเฝ้าระวังฝนไปจนถึงสัปดาห์หน้าค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ฝรั่งเศสค่ะ
เพราะว่าที่นั่นเกิดนะคะฝนดาวตกค่ะ
แล้วมีหนึ่งดวงค่ะคุณผู้ชมที่มีความชัดเจนนี่ค่ะ
ทำให้ท้องฟ้ามีแสงวาบขึ้นมาในช่วงกลางคืนแบบนี้
นอกจากสังเกตเห็นได้จากประเทศฝรั่งเศสแล้วนะคะ
ที่อังกฤษก็สามารถสังเกตเห็นดาวตกลูกนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ